ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปขอโชคขอลาภกับสถานที่ที่หลายคนเชื่อว่าให้โชค และมักจะสมปรารถนา
เริ่มกันที่ศาลหลวงปู่ชีปากขาว ไปกันที่ร้านครัวควันฟืน ร้านตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมสายเก่า ตำบลโคกหม้อ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี
เจ้าของร้านเล่าว่า ตัวเองเป็นผู้สร้างศาลนี้พร้อมตั้งชื่อศาลว่าศาลหลวงปู่ชีปากขาว
เนื่องจากตอนที่มาค้าขายใหม่ๆ ตนเองนอนหลับแล้วฝันว่า มีองค์พระพี่นางสุพรรณกัลยาขอมาอยู่ด้วยจึงขอให้ตั้งศาลให้ และจะมีปู่ชีปากขาวมาอยู่ด้วย
ตนจึงบอกว่าถ้าเกิดหนูทำให้
ขอให้การค้าดีขึ้นมีโชคมีลาบ
หลังจากตั้งศาลเสร็จเรียบร้อย ก็มีโชคลาภจริงๆ ทั้งเรื่องค้าขายและการเสี่ยงโชคลาภ
ยิ่งในเรื่องของโชคลาภนั้น ตั้งแต่ตั้งศาลมา ตนก็โชคดีมาโดยตลอด
ต่อกันที่สุสานเด็กตายทั้งกลม
ไปกันที่บริเวณข้างศูนย์มูลนิธิการกุศล

ริมถนนสายวิเศษโพทอง

โดยมีการปักไม้พร้อมพวงมาลัยแขวนอยู่เป็นจำนวนมาก

ขนมนมเนย ที่มีคนนำมาบนบานศาลกล่าวกันตามความเชื่อจนเต็มสุสาน
นอกจากสุสานเด็กเทวรูปกุมารรูปปั้นสิ่งลี้ลับที่เห็นอยู่นี้แล้ว
ที่นี่ยังมีต้นตะเคียนที่แกะสลักเป็นรูปหญิงสาวสวยงามเท่าตัวคนจริง
ที่มีคนไปพบว่าถูกทิ้งอยู่กลางทุ่งนา
ต่อมาเมื่อสิ้นสุดคดีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำไปไว้ที่บริเวณสุสาน
งานนี้ชาวบ้านก็ไม่พลาด ที่จะเดินทางมาขอโชคขอลาภเป็นประจำ
และเมื่อประสบผลสำเร็จสมปรารถนา ก็จะนำสิ่งของมาเซ่นไหว้ถวายจนเต็มสุสาน
ว่ากันว่ามีคนที่ไม่เชื่อเคยมาท้าทายลองดี
ผลคือเจอดีไปตามๆกัน
และสุดท้ายกับสารเพียงตาน้องป้าย
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นจากเพจ เฟซบุ๊ก ที่นี่สมุทรปราการ
ได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับศาลเจ้าที่ตั้งในป้ายรถเมล์แพรกษาจังหวัดสมุทรปราการ
ที่มีความเชื่อเรื่องตำนานการทิ้งศพเด็กทารกและตำนานการขอโชคลาภ
ป้ายรถเมล์ดังกล่าว พบศาลสร้างด้วยไม้ทรงเรือนไทย สภาพเก่าความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
ตั้งอยู่กลางป้ายรถเมย์
ด้านในศาลมีตุ๊กตาผู้หญิงหนึ่งตัวสภาพเก่า
ด้านบนสารเขียนข้อความว่า น้องป้ายเพศชาย
พร้อมกับตัวเลขจำนวนมาก ที่หน้าศาลมีโต๊ะรูปทรงวงกลม

จำพวกนมเปรี้ยวน้ำดื่มตุ๊กตาวางอยู่ที่หน้าศาล
คุณอรุณีสิริวัณณาชาวบ้านในละแวกนั้นเล่าว่า
เมื่อประมาณหกปีก่อน คนงานในร้านของตนเอง
ได้พบศพเด็กทารก ที่มีถุงพลาสติกห่อไว้
อยู่ในกระถางต้นไม้ตรงป้ายรถเมนี้
ซึ่งเมื่อก่อนฝั่งตรงข้ามจะเป็นอู่รถเมล์สาย ยี่สิบห้า
และมีกระเป๋ารถเมย์คนหนึ่งเขาเชื่อเรื่องลี้ลับ
จึงมาบนบานสารกล่าว ว่าถ้าถูกรางวัล
เขาจะมาตั้งศาลให้ กระทั่งกระเป๋ารถเมล์คนดังกล่าว
ถูกรางวัล รับโชคไป สองหมื่น บาท
เขาจึงซื้อสารมาตั้งให้ตรงป้ายรถเมย์
พร้อมตั้งชื่อศาลว่า ศาลน้องป้าย
หลังจากนั้นมาก็มีคนมาขอโชคลาภ
พร้อมกับซื้อนมเปรี้ยวเสื้อผ้าน้ำแดง
มาวางที่หน้าศาลเป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน